ประชาธิปไตยในบ้านเรานะคะบางคนก็บอกว่าครึ่งใบบ้าง
ไม่เต็มใบบ้างอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าล่าสุดก็มีเสียงเรียกร้อง
จากภาคประชาสังคมประชาชนก็ดีรวมถึงกลุ่มกวนการเมืองต่างก็ดี
บอกว่าจริงแล้วอยากให้ประเทศไทยสู่เป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง
ก็คือประชาธิปไตยเต็มใบนั่นเองนะคะมาเริ่มดูกันที่ฝากฝั่งพรรคเพื่อไทยกันก่อนเลยค่ะ
นางลัดดาวันวงศรีวงศ์โฆษกพรรคเพื่อไทยนะคะบอกว่าการเปลี่ยนแปลงการปกครองจากอดีต
จนถึงปัจจุบันตอนนี้ครบรอบ แปดสิบเจ็ด ปีบริบูรณ์สำหรับประชาธิปไตยไทย
ตอนนี้ย่างเข้าสู่ปีที่ แปดสิบแปด แล้วนะคะ แต่การเมืองไทยก็ยังคงวงเวียน
วนเวียนอยู่ในวงจรอุบาตสลับสับเปลี่ยนระหว่างรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง
และรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหาร มีความขัดแย้งแตกแยกของคนในชาติมาจนถึงปัจจุบัน
แม้การเลือกตั้งจะมีเสรีอยู่บ้างแต่ก็มีที่น่าสงสัยและมีความเป็นไปได้ว่า
รัฐธรรมนูลรวมถึงกฎหมายลูกถูกตราขึ้นโดยเครือข่ายคอสช.
เพื่อประโยชน์ของพวกตัวเอง ดังนั้นหากไม่ร่วมกันปลดล็อก ย่อมไม่มีวันที่ประชาธิปไตยที่อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนนั้นจะเกิดขึ้นจริง
ฟังเสียงโฆษกภักดิ์เพื่อไทยค่ะ
ร่วมมือกันจับมือกันแก้ไขรัฐธรรมนูญนะให้เป็นประชาธิปไตยโดยเร็ว แล้วก็ควรที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในทุกขั้นตอน
และที่สำคัญการสืบทอดอำนาจของคส

จะต้องถูกร่วมมือกันเพื่อขจัดออกไป

มีหนทางนี้หนทางเดียวเท่านั้นนะคะ
ที่ประชาธิปไตยของไทยเราจะพัฒนาก้าวหน้า
นำไปสู่การสร้างสรรค์การเมืองการปกครอง
ที่แก้ไขปัญหาของประเทศชาติและประชาชนได้

ส่วนฝากฝั่งของภาคประชาชนนะคะ
วันนี้ก็มีการเรียกร้องเกี่ยวกับคำสั่งคอสช.
ที่ได้ออกไปแล้วก่อนหน้านี้ก็คือเครือข่ายภาคประชาชน ยี่สิบสาม กลุ่ม
นำโดยนายจรอึ้งพากรนายยิ่งชีพอัชชานนท์
เป็นผู้จัดการโครงการอินเตอร์เน็ตเพื่อประชาชนนะคะ
รวมตัวกันบริเวณด้านหน้ากระทรวงการคลังค่ะ
หลังจากนั้นก็เดินเท้านะคะเดินเท้าต่อไปที่สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
เพื่อยื่นรายชื่อประชาชนกว่า หนึ่งหมื่น รายชื่อ
เสนอร่างกฎหมายยกเลิกประกาศคำสั่งคอสช.
ที่ขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนและประชาธิปไตยจำนวน สามสิบห้า ฉบับค่ะ
ตลอดทางก็มีตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบ
คอยดูแลความเรียบร้อยไม่ให้กระทบเกี่ยวกับเรื่องของการจราจรนะคะ
ซึ่งนายยิ่งชีพบอกว่าเป็นรายชื่อทั้งหนึ่งหมื่นเนี่ยนะหมื่นกว่า
เป็นรายชื่อที่รวบรวมมากว่าหนึ่งปีหกเดือน
เพื่อปลดอาวุธของคอสชอาวุธของคอสชก็คือคำสั่งต่างๆเนี่ยนะคะ
โดยให้สภาที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้พิจารณา
ซึ่งหวังว่าทุกพักจะตอบรับยกมือโหวตให้
เพื่อคืนสถานการณ์ปกติให้กับระบอบประชาธิปไตยค่ะ
การเรียกร้องของภาคประชาชนที่มีการร่วมการเสนอร่างกฎหมาย
เพื่อไปยกเลิกประกาศแล้วก็คำสั่งของคอสชเนี่ยนะคะ
เรื่องนี้รองโฆษกภักดิ์อนาคตใหม่แล้วก็สสกรุงเทพ
นายนัทชาบุญชัยอินสวัสดิ์บอกว่า
เอ๊ะเรื่องต่างเหล่านี้จริงแล้วมันก็สอดคล้องกับนโยบาย
ของพักอนาคตใหม่ตอนที่มีการหาเสียง

เสนอบอกว่าจะผลักดันเสนอยัตติให้มีคณะกรรมาธิการวิสามัน
พิจารณาประกาศและคำสั่งคอสช ในสัปดาห์หน้า
แล้วเดี๋ยวจะยื่นยติเพื่อตั้งกระทู้ถามในประเด็นต่าง
เช่นการลักลอบทำร้ายนักกิจกรรมจำได้ไหม
จาดิวที่ไปโดนมีกลุ่มหนึ่งมาทำร้ายจนอ่วมเลยค่ะ
รวมถึงผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้เป็นธงของพรรคอนาคตใหม่เขาเลยนะคะ
เขาก็มีการพูดถึงเรื่องนี้ตั้งแต่มีการหาเสียงเลือกตั้งนะคะ
ทีนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมอีกหนึ่งประเด็นสำคัญ
มีการนัดหารือกันระหว่างเจ็ดพักฝ่ายค้านนะคะ
โดยจริงแล้วก่อนการประชุมเนี่ยนักข่าวของเราก็ไปพูดคุยนะ
กับพันธุ์ตำรวจเอกทวีสอดส่องประธานคณะกรรมการพักร่วมฝ่ายค้าน
และการมีส่วนร่วมภาคประชาชนบอกว่า
ในที่ประชุมจะหยิบยกเรื่องของการรวบรวมรายชื่อประชาชน
เพื่อแก้ไขรัฐธรรมนูลที่ร่างมารับใช้คอสช.
ก็คือรัฐธรรมนูญปี หกสิบ นี่แหละ รับใช้คสช.มากกว่าประชาชน
เดี๋ยวที่ประชุมจะมีการหยิบยกเรื่องนี้มาพูดมาหารือกันด้วย
ยืนยันนะคะว่าจะไม่มีการครอบงำการทำงานจากพรรคใดพรรคหนึ่ง
เขาบอกว่าการทำงานของพักฝ่ายค้านก็คือเจ็ดพักร่วมเนี่ย
เขามีความเป็นเอกภาพแน่นอนนะคะว่าเขามีเป้าหมายเดียวกัน
ก็คือล้างระบบคอสชแล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูล
นำประเทศไปสู่ประชาธิปไตยเต็มใบ